หลังจากที่ก่อนอันนี้เพิ่มปุ่มแสดงอารมณ์มากขึ้น

ล่าสุดเตรียมเพิ่มอีกหนึ่งความรู้สึกนะคะ
สอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้านี้นะคะ
ที่ว่า เฟซบุ๊ก กำลังทดสอบปุ่มแสดงความรู้สึกเพิ่มเติม
ก็ทั้งกดชอบกดรักกดฮากดว้าวกดเศร้าแล้วก็กดโกรธนะคะ
เป็นปุ่มที่แสดงความรู้สึกพิเศษสำหรับวันแม่
ก็จะเป็นรูปดอกไม้สีม่วงนี่แหละ
บอกว่ากำลังพยายามทดสอบปุ่มแสดงความรู้สึกหลายแบบ
โดยก็จะเปิดให้ใช้เฉพาะในวันสำคัญสำคัญหรือว่าเทศกาลในแต่ละประเทศเท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้ปุ่มแสดงความรู้สึกแบบพิเศษที่เพิ่มมาจาก หก แบบเนี่ย
ก็จะกำหนดระยะเวลาในการใช้งาน
แล้วก็กำหนดประเทศที่สามารถใช้งานได้
ไม่ได้เปิดให้ใช้ทั่วโลกอย่าง หก ปุ่มที่เคยเปิดให้ใช้งานมาก่อนหน้า ในไทยเอง

คือจะบอกว่าปุ่มมันเป็นปุ่มที่แสดงถึงความรู้สึกขอบคุณใช่ไหมคะ
คือมันเป็นปุ่มดีที่บางคนเวลาสมมุติเราได้รับการกดรู้สึกขอบคุณรู้สึกดีนะ
มันเป็นทั้งการเรียกว่าให้กำลังใจด้วย
แล้วก็เป็นการส่งความรู้สึกดีที่ทำให้ผู้ที่ถูกกดเนี่ย
รู้สึกว่าเรามีคุณค่า
อดคล้องกับสิ่งที่ทางรัฐบาลกำลังรณรงค์กันอยู่
ขอบคุณขอโทษคำพวกนี้พูดไว้ติดปาก
ทำให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับด้วยนะคะ